หลังจากที่เจอปาปารัสซี่แชะภาพระหว่างคุณอ้ำแล้วก็ไฮโซโพกออก มาผ่านโลกโซเชียลนะคะคุณผู้ชม ค่ะ
ล่าสุดเรามีโอกาสได้เจอตัวพี่หนิง
อยากถามพี่หนิงเหลือเกินว่าหลายคนเนี่ยลุ้นเหลือเกินว่าคุณอ้ำกับไฮโซโพกเนี่ยเขาจะ return กลับมาคืนดีกันหรือเปล่า
พี่หนิงจะว่าอย่างไรไปฟังกันค่ะ
ล่าสุดมีภาพปาปารัสซี่ดูพร้อมกันเลยล่าสุดเนี่ยค่ะคุณเขาบอกเป็นคุณอ้ำคุณพก
หนิงเพิ่งเห็นภาพนี่แหละค่ะคุณแจ๊กกะลีนค่ะ เออ ยังยังยังไม่ทราบหนิงยังไม่ทราบเดี๋ยวถ้าสมมติทราบอะไรก็หนิงว่ารอคุณอ้ำอัปเดตดีกว่าคือหนิงไม่อยากให้ใครแบบ ก็เลยยัง
ความอะไรแบบบางทีคือคนเราเป็นเพื่อนกันเขาก็ไปด้วยกันได้อะเนอะ อืม
บางทีคนเราเป็นเพื่อนกันก็ไปด้วยกันได้นะคะก็คือตอนนี้ไม่มีการยืนยันจากใครทั้งนั้นว่าทั้งคู่คืนดีกัน
แต่เชื่อเหลือเกินว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยไม่ได้จบแย่หรอก
เพราะว่าหลายคนก็ให้ความสนใจกันมากเลยทีเดียวนะคะ